ใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคนที่เป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของทางสามแพร่ง
จะพาไปดูการมูเตลูบนทางสามแพร่งที่เขาว่ากันว่าเป็นทางอาถรรพ์เนี่ย
มูแล้วจะช่วยเสริมดวงยังไงไปดูค่ะ เขาแนะนำอุทิศบุญให้สัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อนที่อยู่ตามทางสามแพร่งของเส้นมีดังนี้ข้าวปากหม้อยำกุ้งยำปลาขนมต้มแดงต้มขาวไข่ต้มเหล้าขาวและน้ำเปล่า
จะทำในวันพระหรือวันโกนก็ได้ค่ะ และทำตอนกลางคืนเท่านั้น ช่วงนี้เป็นช่วงประตูนรกเปิด จึงเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ไหว้แล้วอย่าหันหลังกลับไปมองเด็ดขาด
ทีนี้ได้บุญจากการเสียสละถือเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัว

แต่บางคนเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราไหว้ผีไหว้สัมภเวษีแล้วเนี่ย
ชีวิตมันจะดีขึ้นมันจะไม่ติดไม่ขาด

เพราะว่าเขาไปไหว้ตอนกลางคืนด้วยคุณเห็นไหม
เจ้าของช่องติ๊กต๊อกกุ้งพามูมูไปมูไปกินไปเที่ยวไปมูไปกิน
ไปเที่ยวไปเอาใหม่เว้นวักผิดนิดหน่อย
กุ้งพามูมูไปกินไปเที่ยวไป
เขามาทำพิธีไหว้ทางสามแพร่ง
โบราณถือว่าเป็นทางผีผ่านนะ
ใช่ไหมแต่คุณกุ้งเนี่ยเขามีความเชื่อ
เพราะว่าเขาไปดูดวงกับหมอดูท่านหนึ่ง
ให้กับสัมภเวษีที่ทางสามแพร่ง
ชีวิตจะดีขึ้นปังขึ้น
ของไหว้เนี่ยนะคะประกอบไปด้วยข้าวปากหม้อ
ำกุ้งยำปลาข้าวต้มแดงต้มขาวเหล้าขาวและน้ำเปล่า
และใช้ทูบเพียงแค่หนึ่งดอก
ทำพิธีในช่วงกลางคืนของวันพระหรือวันโกนก็ได้ แบบนี้

และคุณเคยได้ยินไหมเวลาไหว้แล้วอะ

คือแบบถ้าเกิดใครที่ดูในหนังผี

บ้าเหรอเอาในทางความเชื่อก่อนสิน้องไม่ต้องจะมา
บอกว่าวิญญาณสัมภเวษีจะมากินของว่าง
คุณจำได้นึกในหนังมันหล่อนมาก
สมมุติหันหลังกลับไปแล้วเจอวิญญาณกำลังจก

นั่นแหละคุณลองคิดดูเขาถึงบอกว่าเวลาไหว้เสร็จ
อย่าหันหลังกลับไปมองเด็ดขาดค่ะ

อันนี้เล่าสู่กันฟังนะถึงเรื่องของความเชื่อของสายมู
เขาใครอยากมูวิธีนี้คุณต้องศึกษานะคะ
ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้แล้วดี
บอกอย่างนี้ละกันที่สำคัญใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแล้วก็

กุ้งพามูพาไปกินพา
กุ้งพามูมูไปกินไปเที่ยวไป
มันยาวมันยาว ขอบคุณเขาด้วยคนนี้เขาชอบไปมูแล้วไปกินเหมือนกับ